ผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
ก็ลักษณะเสียชีวิตเนี่ยญาติเขาติดใจ

คือจมน้ำอยู่กลางลำห้วยนะครับแล้วก็มีเชือกผูกคอ
แล้วก็มีย่ามถุงปุ๋ยอยู่ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่วันนี้ญาติเขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับ
ก็เป็นครอบครัวของนายสุวรรณเชิญบ่อแก่นะครับ
อายุสามสิบเก้านะฮะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ลำห้วยทราย
ตะมนต์รอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คือครอบครัวในสุวรรณเนี่ยเขาแจ้งความคนหายเอาไว้นะฮะ

เพราะว่านายสุวรรณหายตัวไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบมกราคมนะครับ
ชาวบ้านก็ช่วยกันหานะเพราะว่าหายไปพร้อมกับจักรยานยนต์ของเขา
จักรยานยนต์เนี่ยไปจอดอยู่เถียงนาของญาติท้ายหมู่บ้านนะฮะ
ที่เป็นหมู่บ้านโคกพระในพื้นที่หมู่หกตะบนโคกสว่างนะครับ

เถียงนาก็ไม่มีนะร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายก็ไม่มี
กระจายเดินเท้าค้นหานะครับรอบเถียงนาที่เจอจักรยานยนต์เนี่ย
สมีหนึ่งกิโลเมตร ไปเจอรองเท้าแตะแบบสวมหนึ่งคู่ของนายสุวรรณ
แล้วก็มีดพระหนึ่งเล่มขวดน้ำหนึ่งขวด วางอยู่ริมตลิ่งลำห้วยทรายนะ
ห่างจากเถียงนาที่เจอจักรยานยนต์นู่นแปดกิโลเมตร
สันนิษฐานว่าจะลงไปงมหาหอยหาปลาแล้วจมน้ำอะไรเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่วันนั้นไม่เจอนะฮะสิบสองมกรา
เมื่อวานนี้สิบสามมกราคมนักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยยี่สิบนายได้
มาดำน้ำค้นหานะฮะลำห้วยเนี่ยลึกสองถึงสามเมตร
แล้วเจอศพนายสุวรรณจริงนะครับจมน้ำอยู่ในลำห้วย
ห่างจากฝั่งประมาณห้าเมตร แต่สภาพศพญาติเขาติดใจนะครับ
เนื่องจากที่ใต้น้ำที่ไปงมได้เนี่ยลักษณะนายสุวรรณศพเขานอนคว่ำหน้า
มีเชือกไนลอนสีเทาผูกที่คอปลายเชือกผูกกับย่ามที่ทำจากถุงปุ๋ย
ก็เอาศพขึ้นมานะฮะ ก็จากการสอบสวนก็ทราบว่าสิบมกราคมตอนเย็น
นายสุวรรณขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปจะไปหาหนูนะสะพายย่ามทำจากถุงปุ๋ยสีเขียวไปด้วย
ลักษณะก็แบบนี้ฮะแล้วก็ไปเจอแบบนี้ญาติเขาเลยติดใจว่าเอ๊ะ จมน้ำหรือว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับ
ลงพื้นที่ไปนะฮะไปจุดที่เจอศพนายสุวรรณเมื่อวานนี้
แล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่เห็นนะครับญาติก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
เพื่อจะให้ผู้ตายเนี่ยมาเข้าฝันมาแจ้งเบาะแสว่าใครมาฆ่ามาทำร้ายหรือเปล่า
ต้องเป็นคนดีที่สุด ตามปกติ
เขาก็หาดักทำนาค่ะทำนา
เขาจะมานาเนี่ยเขาบอกแม่คำพูดสุดท้ายที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรไหมฮะ

ลูกชายมีความขัดแย้งกับใครไหมฮะ
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้แต่ว่ากลับบ้านหมู่บ้านน่ะไม่มีขัดแย้งกับใคร

แม่เชื่อไหมครับว่าเขาจะมาฆ่าตัวตายด้วยเอาของอะไรถ่วงน้ำตัวเองตาย
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อแน่นอน

เพราะว่า ลูกน่ะไม่เคยคิดว่าจะฆ่าตัวเจ้าของเอง
ไม่มีอะไรที่จะต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม?

บ่เคยเถียงกันกับลูกบ่เคยเว้าให้ลูกเลย

โทษพู้นแหล้ว คันมันแม่นอีหลี
ให้เจ้านายมัน ลงโทษให้พุ่น
คันมันแมนหวะ
พ่อกับแม่ของนายสุวรรณเนี่ยบอกว่าหลังจากเจอศพก็ไปหาร่างทรงนะฮะ
เพราะว่าติดใจสาเหตุนะฮะนอกจากรอทางคดีเนี่ยนะครับ
ก็ไปถามร่างทรงให้ดูทางในให้หน่อยว่าลูกตายยังไง

แต่ก่อนจะทิ้งศพเนี่ยรุมกระทืบกลางหน้าอกก่อน

หนาวมากอยู่ในน้ำลึกมาหลายวัน
ซึ่งหลังจากที่นายสุวรรณหายตัวไปวันแรก

ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาศพนายสุวรรณขึ้นมาจากน้ำ
แต่ตอนนั้นเขาไม่กล้าเล่าให้ครอบครัวนายสุวรรณฟัง

เขาไปเข้าฝันเขาบอกว่าเขาตาย
แล้วเขาก็เลยเขาก็เลยเขาบอกว่าเขามาดู
เขามาดูน่ะตกน้ำตายเขาบอกตกน้ำตาย

ใช่แต่แต่ไม่รู้นะวันนั้นไม่ได้มาดู

แล้วทำไมแล้วเขาได้บอกกับชาวบ้านไหมว่า
เขาไม่บอกใครเขาบอกว่ากลัวญาติตกใจ

แต่หมาเขาบอกว่าหมาคืนนั้นมันเห่าหอน
ทีมข่าวของเราก็ไปดูที่เถียงนาที่นายสุวรรณขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ก่อนจะหายตัวไปนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยค่ะตัวหลานชายเนี่ยจะขี่รถไปนอนพักที่เถียงนาเป็นประจำ

วันเกิดเหตุหลานชายหายตัวไปนานผิดปกติ
พยายามออกตามหาสุดท้ายเจอว่าโอ้โหหลานชายกลายเป็นศพไปแล้ว
ส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตเชือกบนเถียงนากับเชือกที่พบที่ศพ
คุณอาบอกว่ามันไม่ใช่เชือกชนิดเดียวกัน
ก็เลยเชื่อว่าถูกฆาตกรรมนะคะ
ทางตำรวจสพนพอกตั้งปมการเสียชีวิตเอาไว้สองเรื่อง
ก็คือหนึ่งฆ่าตัวตายสองถูกฆาตกรรมยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งค่ะ
จุดที่พบศพไม่มีร่องรอยการลื่นถลายลงไปในลำห้วย
ก็ไม่คิดว่านายสุวรรณจะเดินเท้ามาฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะว่ามันไกลจากจุดที่จอดรถตั้งแปดกิโลค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอผลการชนะสูตรศพนะคะ
ซึ่งกว่าจะรู้ผลก็น่าจะสักวันสองวันนี้ล่ะค่ะ